สำหรับคู่รักคู่หวานคู่นี้ค่ะ

วาเลนไทยนี้นะคะคงไม่มีคู่ไหนในหวานเท่าคู่นี้แล้ว
เพราะว่าเขาควงกันไปออกงานเป็นครั้งแรก
ที่เขาแบบมาในวันแห่งความรักด้วย

ที่รักอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าผมทำอะไรให้รู้ว่าผมแฮนดเมคให้

คู่เรามันไม่สามารถเป็นไปได้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้

กันผมว่าแบบไม่ได้รวยไม่ได้มีเงินมากมาย
แต่คือสิ่งที่ผมให้เขาคือความจริงใจ
ก็ยอมรับว่ามันก็มีแบบเหนื่อยมีท้อมีระหว่างทาง
แต่เราก็ยังจับมือกัน
สุดท้ายความแตกต่างของเรามันไม่ใช่ปัญหาของเรา
มันเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะ

แล้ววันนี้เราก็รักกันแล้วเราก็มีความสุข

ผมก็ต้องรอวันที่ผมพร้อม
แต่คือผมต้องบวชให้แม่ก่อนอะไรอย่างนี้แม่เขาขอไว้อย่างนี้
แต่คือเรื่องแต่งงานผมก็เหมือนแบบเลือกเธอคนนี้อยู่แล้ว
ได้ทุกเมื่อค่ะ